อ่านข่าวนี้ไปทั้งงงทั้งขำค่ะคุณผู้ชมคุณเอกชัยศรีวิชัย
เจ้าของเพลงหมากัดซึ่งเปิดบ่อยมากเปิดทุกงาน
ร้องไงนะโอมาเถิดนะกะไรแหม่มาเออนั่นแหละ คือคนต้องรู้จักเขาอยู่แล้ว
ใช่คุณเอกชัยศรีวิชัยตัวจริงมีผู้หญิงคนหนึ่งไปปลอม
เฟซบุ๊กปลอมชื่อว่าเป็นเอกชัยศรีวิชัย
แล้วผู้หญิงคนนั้นแอดเฟรนด์มาหาเอกชัยศรีวิชัยตัวจริง

แล้วโทรมาต่อว่าคุณเอกชัยศรีวิชัยตัวจริงเนี่ยว่าเป็นตัวปลอม
คุณเอกชัยบอกว่าทั้งงงทั้งขำ
แล้วตั้งคำถามกับทีมงานตกลงกูเป็นใครวะ

ที่สำคัญวีดีโอคอลด้วยนะ วีดีโอคอลด้วยสุดท้ายคือ

เดี๋ยวมีหน้าเอกชัยศรีวิชัยตัวปลอมให้ดูไหม?
เดี๋ยววิดีโอคอลให้เห็นตอนท้ายเดี๋ยวไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนคุณผู้ชมค่ะ

มึงเป็นบ้าอะไรเนี่ยมึงปลอมเฟสกูแล้วมึงมาโทรมาขู่กู

ตกลงกูเป็นใครเนี่ย

เป็นไงล่ะนี่
คือหน้ากูนะ แล้ว
แล้วทีนี้ที่มึงเอารูปกูไปลงหมายความว่าไง
แล้วมึงเนี่ยเหรอเอกชัยศรีวิชัยเนี่ยมึงอะ

แล้วมึงถามว่ากูเป็นบุญรอบศรีวิชัย ก็นี่ไงกูไงเอกชัยศรีวิชัย

อ้าว เห็นเป็นประยุทธ์เลย
เอานี่กูใจเต้นนะเนี่ยมันถามว่ากูเอกชัยศรีวิชัย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนี่คืออยู่ในแบบคาเฟ่ดูตลกอยู่หรือเปล่า
ตลกอะคือแบบเอ้าเอกชัยศรีวิชัยเหร
เออมีการถามด้วยนะเอ้า
คนดูเขาก็ดูแล้วเขาก็ขำ

เคยสัมภาษณ์แกแกเคยมารายการที่ไทยรัฐ
คือพื้นฐานพี่เอกเอกชัยเขาเป็นคนตลกอยู่แล้วด้วย

พี่ขับตรงไหนแล้วไหมเฮ้ยแล้วกูเป็นใครวะ
เจ้าตัวก็เลยถึงขั้นกับงงว่าสรุปแล้วกูเป็นใคร

เนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวเล่าเล่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ
นั่งขำไปก่อนก็ได้ดิฉันเล่าข้อเท็จจริงข้อมูลให้ฟัง

คือมีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นสาวปริศนา
เขาแอบอ้างชื่อแอบอ้างชื่อด้วย
แล้วส่งคำขอเป็นเพื่อนมาหาที่คุณมาหาคุณเอกชัยศรีวิชัยตัวจริง
นี่ได้ส่งคำขอเป็นเพื่อนถึงคุณ
แล้วเนี่ยตัวปลอมตัวปลอมนึกออกไหมคะเออ

รอให้คุณเอกชัยศรีวิชัยตัวจริงตอบรับเป็นเพื่อน
ทีนี้ยังไม่จบนะครับคุณผู้ชม

เขาใช้ชื่อจริงนะ ว่าบุญรอบ
นี่บุญรอบศรีวิชัยนี่คือแม่

รูปโปรไฟล์ของคุณแม่คุณเอกชัยเป็นลูกกระตันอยู่มาก

แล้วสุดท้ายยังไงตกลงกูเป็นใคร
คือคุยทางโทรศัพท์ไม่ได้เห็นหน้าคุยกันไม่รู้เรื่อง
คุณเอกชัยศรีวิชัยตัวจริงแกก็เลยเอาล่ะ
วีดีโอคอลเลยให้เห็นหน้ากันจัดไปเลย
ว่าไอ้ปลายสายคือใคร
พอสาวปริศนาที่แอบอ้างว่าเป็นคุณเอกชัยศรีวิชัยเนี่ย
ถึงกับอึ้งคุณเห็นหน้าหรือยังเมื่อกี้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
จีผมใช้รูปผมแต่มาฟอลโลผม